เมื่อตอนช่วงเช้ามีข่าวบอกว่ามีผู้ชายคนหนึ่งเขานั่งกินชาบู
แล้วก็น่าจะติดคอสำลักอาหารแล้วก็สุดท้ายเสียชีวิต
แต่ว่าล่าสุดครับผลชนสูตรยืนยันว่า
ไม่ได้เสียชีวิตเพราะเนื้อหมูติดคอจากการกินชาบู

กลับไปดูเหตุการณ์ตอนที่พยายามยื้อชีวิตช่วยเหลือผู้ชายคนนี้ครับ
เจ้าหน้าที่ครับพยายามที่จะช่วยเหลือผู้ชายคนนี้นะครับ

ในพื้นที่อำเภอบางเสาทงจังหวัดสมุทรปราการ
ประมาณสักสี่ทุ่ม เมื่อ คืนนี้ สิบแปด มีนาคมนะครับกระแทก กระแทก
สอบถามสมาชิกในครอบครัวบอกว่าล้อมวงกินชาบูอยู่ด้วยกัน
ระหว่างนั้นนั่งกินกันอยู่ดีครับ
หันไปอีกทีผู้ชายคนนี้ครับ นิ่งไปแล้วอะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นคือเขาคุยโทรศัพท์อยู่ด้วยนะฮะ
แล้วเขาก็นิ่งแล้วมีอาการเหมือนตาลอย

ไปเพราะเขาเงียบไงแล้วพอเขาเงียบปุ๊บอะ
คือตอนนั้นเขากินอะไรเข้าไปเห็นไหมเป็นอะไร

แล้วก็พอหนูทำ humid ปุ๊บมันก็ออกเป็นอ้วก
แล้วทีเนี้ยอยู่ดีๆก็หยุดหายใจไม่รู้ไม่รู้หยุด
แต่ว่าเจ็บที่ชีพจรไม่เจอ แล้วลองดูความขยับหน้าอกอะ มันไม่มี ทำ ซี พี
แต่สุดท้ายเสียชีวิตนะฮะ
ทางครอบครัวก็ยังไม่อยากจะเชื่อว่าเสียชีวิตเพราะว่าคือเศษอาหารติดคอเหรอ
จะเป็นเนื้อหมูหรือเป็นตับจริงหรือเปล่า

เพราะก่อนหน้านั้นเขาคุยโทรศัพท์
และทางทุกคนเลยที่ล้อมวงคุยกันรู้จักกับผู้ชายคนนี้
ยืนยันว่าเขาไม่ได้มีโรคประจำตัวนะฮะ

นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้
โดยคุณแม่และแฟนของผู้ตายครับให้ข้อมูล

ว่าผลการชนะสูตรและสรุปสาเหตุการตายเนี่ย
สุดท้ายแล้วสรุปว่ามาจากเส้นเลือดในหัวใจตีบครับ

ไม่ใช่หมูติดคออย่างที่เป็นข่าวนะฮะ

เป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของแฟนสาว

แล้วเขาก็ช็อกแล้วก็ตาค้างแล้วหมดสติ
คุณแม่ของผู้ตายให้ข้อมูลบอกว่าที่ผ่านมา
ลูกชายทำงานหนักจนเครียด และไม่ได้พักผ่อน ค่ะ
ซึ่งก็มีผลต่อหัวใจโดยที่ลูกชายไม่เคยรู้ตัวมาก่อน
โอ้อันนี้นี่ทุกคนต้องฟังดีๆเลยนะฮะ ค่ะ
ทำงานหนักแล้วเครียดและไม่ได้พักผ่อน
มีผลต่อหัวใจโดยที่เจ้าตัวไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนด้วย

ขอให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกคนในการดูแลสุขภาพครับ
คุณแม่ก็ถามคุณหมอว่าสาเหตุที่เกิดมันมาจากอะไร

สาเหตุที่หนึ่งคือ พักผ่อนน้อยเครียดหรืออะไรใด
ซึ่งมันก็ตรงกับสิ่งที่ลูกของแม่เป็นทำก่อนที่น้องจะเสีย
พอน้องลงจากเครื่องน้องไม่ได้นอน
น้องทำงานแปดวันน้องไม่ได้พัก
ก็ถามแฟนว่าเขากลับมาเขานอนไหม
เขาก็ไม่ได้นอนแล้วเขาก็ทำงานบ้าน
แล้วเขาก็ออกไปทานอาหารกับรุ่นพี่
ที่เป็นรุ่นพี่ที่ทำงานของเขาเพื่อที่จะคุยเรื่องงาน
มันก็คงเกิดมาจากพักผ่อนน้อยแล้วก็เครียด
มันไม่ได้เกิดจาก อาหารติดคอ
ครอบครัวของผู้ตายก็ฝากถึงคนที่ใช้สื่อออนไลน์นะฮะ
ที่บาง คนไปคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นในเชิงลบ ตำหนิติเตียนอย่างนั้นอย่างนี้ ค่ะ
ครอบครัวยืนยันว่าผู้ตายไม่ได้ตายเพราะว่าชาบู
หรือว่าหมูติดคอหรือว่ารีบกิน
แต่เกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลว
โดยที่เจ้าตัวก็ไม่เคยรู้ตัวมาก่อนว่ามีอาการแบบนี้
แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งมาณที่นี้ครับ